ไปต่อที่จังหวัดชนบุรีนะฮะสองผัวเมียครับขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
ก็เกาะกันไปจู่มีสายอะไรบางอย่างตกลงมาเกี่ยวคอคอเกือบขาด
จนถึงตอนนี้เจ้าของสายที่เป็นบริษัทนั้นยังไม่รับผิดชอบ

เหตุเกิดบนถนนชื่อว่าถนนสุขประยูนดอนหัวล่อหมู่สิบสองตำบลนาป่าอำเภอเมือง
นะที่ชนบุรีก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
เป็นยามาฮ่ามีโอสีแดงขาวทะเบียนจอจานท้อทหารยอยักษ์สามศูนย์ศูนย์ชนบุรี
ล้มอยู่ข้างทางใกล้กันก็มีนายจิรศักดิ์ใจกล้าอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ถูกสายสื่อสารเนี่ยเกี่ยวคอบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็มีภรรยาเขานางสาวพันนีดุลยรัฐอายุสามสิบปีคนซ้อนมา
ก็ถูกเกี่ยวที่มือบาดเจ็บเหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวาน
ตอนนี้ยังไม่มีบริษัทเจ้าของสายตรงนี้ออกมารับผิดชอบเลยดูสิครับ
น่ากลัวมาก เป็นรอยชัดเจนเลยอะ ดูที่คอสิฮะ นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็ทำให้คนเจ็บเนี่ยนะก็ออกมาเรียกร้องผ่านสื่อขอความเป็นธรรมให้กับผมหน่อย
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถภรรยาก็ซ้อนท้ายมาไปทำงานกัน
โอ้โหเห็นแผลไหมครับ มันลึกมากเลยนะเนี่ย
ก็ขับรถไปทำงานกันในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
พอถึงแยกไฟแดงทองคลุ้งนะฮะท้องคุ้งนะฮะก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนสุขประยูนดอนหัวล่อ
ทันใดนั้นมีสายอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ล่วงลงมาลัดคอเขาอย่างแรงมากเลยนะครับ
เขาหายใจไม่ออกนะฮะภรรยาเองเอามือไปช่วยปัดออก
ให้พ้นคอแล้วก็โดนลัดมือไปด้วยก็บาดเจ็บรถก็ล้มด้วย

มันเห็นสายไฟครับเพราะสายไฟมันลงมา ลงมาเทียปุ๊บแล้วมันพันคอผมเลยฮะ ตอน
ก็เลยตัดสายไฟออก ใช่ค่ะ ก็เลย ด้วย ก็คือเราเอามือกันเอาไว้อะค่ะ ค่ะ อ๋อก็โดนด้วย ตอนที่โดนเรานี่มันโดนลักษณะยังไง อ๋อ
มือกันหน้าเอาไว้แล้วทีนี้ก็ปัดออกไป

ก็ พอเจ้าของจ่ายไฟนะคะก็ขอให้มารับผิดชอบ พวกเรา
หรือก็เข้ามาพูดคุยกันค่ะว่าจะรับผิดชอบยังไง
ทีมข่าวก็เลยต้องมีการเดินทางไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ไปพบสายไฟแล้วก็สายสื่อสารจำนวนมากร่วงลงมาอยู่ที่พื้น
อีกทั้งพบร่องรอยคล้ายกับไฟไหม้อยู่ที่เสาไฟฟ้าด้วย
แล้วก็มีบางบริษัทได้มีการส่งเจ้าหน้าที่
เข้าไปซ่อมแซมสายไฟของบริษัทตัวเองแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีบริษัทใดออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองคนนี้เลย
ตำรวจเองก็ต้องไปสารไปยังการไฟฟ้าแล้วก็เจ้าของสายสื่อสารทั้งหมด
ให้ดำเนินการตามกฎหมายคือต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเนี่ย

คือเรื่องนี้อ่านมาหลายข่าวแล้วเหมือนกันเนาะ

อย่าต้องให้มีคนเสียชีวิตก่อนดีไหมคะ
คือมันควรแก้ไปเลยแบบถอนรากถอนโคนถ้าทำได้
คือบริษัทไหนบริษัทนั้นไปรับผิดชอบสายตัวเอง
ไปให้ทุกที่จบกันไปนะคะ